ท่านผู้ชมครับดูเรื่องของการเปิดรับสมัครนายกอบจหน่อยนะฮะ
แล้วก็นายก สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั่วประเทศด้วยนะครับ
ตอนนี้จะเปิดรับสมัครไปถึงหกพฤศจิกายนนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือภาพบรรยากาศที่สมุทรปราการครับ นักร้องชื่อดังตู่นันทิดาแก้วบัวสายนะฮะ
นำทีมลงสมัครนายกอบตในนามกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าของนายชนสวัสดิ์อัศวเหมอดีตสามีนะครับมีผู้สมัครท้าชิงตอนนี้เพิ่มมาแล้วในวันนี้อีกสองคนนะครับ คือดรรัชชานนท์ทองอารามอดีตรองนายกอบตศรีษะจระเข้นะครับ ศรีษะจระเข้ใหญ่นะครับแล้วก็นายนำพลคารมปราดอดีตรองนายกอบจสมุทรปราการ ส่วนสนามเลือกตั้งนายกอบจปทุมธานีค่ะบิ๊กแจ๊สค่ะพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ประกาศตัวมานานแล้วนะคะ ว่าจะขอท้าชิงเก้าอี้นายกอบจจากนายชาญพงเพชร อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีสี่สมัย
ซึ่งบอกว่าโอ้โหต้องขับเคี่ยวกันสนุกแน่คุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าทั้งคู่เขาก็บอกว่าเขามั่นใจอะนะ
ที่อุบลรัชธานีนะครับทุกผู้ชมครับไปดูหน่อยนะครับ
วันนี้นะฮะมีการเปลี่ยนชื่อกันมาสดร้อนเลยนะฮะ
ก่อนวันรับสมัครนะครับผู้สมัครนายกอบจอุบลรัชธานีนางสาวสมปรารถนา
วิไกรเจิดจรัสเจิดเจริญนะครับเป็นอดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลนครอุบลราชธานีคนล่าสุด
แต่ว่าตอนนี้ที่มาสมัครในวันนี้เนี่ยจากนางสาวสมปรารถนาไปเปลี่ยนชื่อ
เพิ่มคำว่านายกเข้าไป ก็เลยชื่อ นางสาวนายกสมปรารถนา
ถ้าตัดคำนำหน้าไปเนี่ยจะชื่อนายกสมปรารถนานะครับ
บอกว่าต้องการให้ชาวบ้านจำได้เพราะปกติชาวบ้านจะเรียกชื่อเล่น
ชื่อนายกแอนอยู่แล้วนะฮะตอนนี้มาสมัครอีกนะครับ
ทีมงานก็เลยเสนอว่าควรเปลี่ยนชื่อซะเลยนะครับ
ก็ต้องบอกว่าก็อาจจะเป็นการทำการตลาดอย่างหนึ่งเธอบอกนะครับ
เพราะรอบนี้ต้องเจอกับอดีตแชมป์หลายสมัย
ไม่ว่าจะเป็นนายการกันตินันที่ได้รับการสนับสนุนจากพรรคเพื่อไทยนะครับ
นายเชิดศักดิ์ โภคกุลกานนท์อดีตผู้สมัครสอสอพลังประชารัฐ
ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มอุบลคนดี